ในขณะที่เรารอเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารกลุ่มครูห้า
สิทธิ์เก่าอีกสองกระทำชำราวเด็กอายุสิบสี่ปีกับสิบหกปีเนี่ยนะคะ
มีกรณีลักษณะคล้ายกันเลยเกิดขึ้นที่ชุมพรอีกแล้ว
แต่ทีนี้เด็กอายุต่ำลงกว่านั้นอีกสิบสองปีเท่านั้นเองนะคะ
และคนที่กระทำเป็นครูสอนดนตรีค่ะ
เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากเรื่องของแชท
แชทระหว่างครูกับเด็ก คุณนะฮะ
และพี่สาวไปเห็นพี่สาวไปเห็นตกใจบอกแม่
แม่โอ้โหทำงานอยู่ต่างจังหวัดสระบุรีนะคะ
มาหาลูกเลยค่ะแล้วก็พาเข้ามาแจ้งความแบบนี้
แม่ของเด็กหญิงอายุสิบสองปีคนนี้
ขออภัยนะคะเดินทางมาจากชุมพรเลยนะคะ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย

ให้ช่วยเรื่องคดีของลูกสาวหน่อย
คดีนี้ก็คือถูกครูสอนดนตรี
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปะทิว

แต่ตำรวจกลับแจ้งเพียงข้อหาพรากผู้เยาว์

แม่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ย้อนกลับไปวาเลนไทยค่ะ สิบสี่กุมภา นะคะ จะเกิดขึ้นเป็นสมรูป ก้อนกลม
นายยานพลอายุสามสิบสองปีเป็นครูสอนดนตรี

รีสอร์ทแล้วก็บังคับให้เสพยา
หลังจากนั้นก่อเหตุข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
โดยหลังจากทราบเรื่องนะคะก็คือจากข้อความแชทนี่แหละ
คือน้องเนี่ยแชทกับคุณครูนะคะ
และพี่สาวก็ไปเห็นพี่สาวก็ครอบหน้าจอไปให้คุณแม่
คุณแม่รู้เรื่องก็ต้องพาลูกเข้าแจ้งความค่ะ

โดยผลตรวจยืนยันว่าลูกสาวมีร่องรอยถูกข่มขืนจริงค่ะ
ก็ระบุว่ามีโดนกระทำจริงค่ะประมาณว่าแบบ มี ฉีกขาดของเยื่อ
พรหมจรรย์ สองสองเซนอะไรของเขาอะค่ะภาษาหมอเนอะ
แล้วก็ พบสารคัดหลั่งต่อมลูกหมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่บอกอีกนะคะบอกว่านายตำรวจพ่อของคุณครูคนนี้
เจรจาเสนอเงินให้สามแสนบอกว่าให้เรื่องจบ
แต่เธอปฏิเสธค่ะเพราะรู้มาว่าครูคนนี้ทำแบบนี้กับนักเรียนหญิงคนอื่นๆอีก
ซึ่งพ่อของครูก็ยังเที่ยวไปพูดว่าจ่ายเงินให้ครอบครัวนี้แล้วห้าแสน
ยืนยันว่าไม่เคยได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วก็จะไม่เอาด้วยจะเอาเรื่อง
นายรณรงค์บอกว่าจะเร่งตรวจสอบหลักฐานและติดตามดูสำนวนจากทางตำรวจเอง
ทางอายการเองเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหาย
เพราะจริงแล้วค่ะตำรวจต้องแจ้งข้อหาข่มขืนและเสพยาด้วย
ซึ่งอัตราโทษมันสูงกว่าเยอะเลยแล้วก็ยืนยันว่าจะทวงคืนความยุติธรรม
ให้กับครอบครัวนี้อย่างแน่นอนค่ะ
นั่นเป็นกรณีของครูในพื้นที่จังหวัดชุมพรใช่ไหมครูกับสิทธิ์นะครับ